พอพูดถึงเล่าเปลี่ยนนิสัยแล้วนึกถึงข่าวนี้มาเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เพราะว่าข่าวนี้ต้องบอกก่อนค่ะว่าที่แรกก็ล้อมวงกันอยู่สี่คน
คนในที่นี้มีฝั่งนายจ้างนายจ้างนี่คือผัวเมียนะ
แล้วลูกจ้างลูกจ้างก็เป็นแฟนกันเหมือนกัน
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนายจ้างนายจ้างผู้ชายโมโหอะไรหาเมียตัวเองไม่เจอ
แล้วจู่เอาปังตอมาจี้คอแฟนสาวของลูกจ้าง
แล้วแล้วไม่ใช่แค่นั้น ลูกจ้างซวยสิฮะ
มีแผลตรงหลังคอผมขาดออกมาเป็นกระจุกเลย

ใช่แล้วพาลากไปจะถึงหน้าปากซอยอยู่แล้วอะค่ะ ครับ
โอ้โหในคลิปเนี่ยฮะเราชี้ลูกศร
นายจ้างชายก็คือหัวหน้าเนี่ยนะครับ
ส่วนลูกจ้างผู้หญิงก็คือเบนส์
ใช่ค่ะแล้วคุณคุณดูระยะทางกล้องวงจรปิดมีหลายตัว
เพราะอะไรเขาเบ้นโดนแบบนี้จะไปถึงหน้าปากซอยอยู่แล้ว
เอาปังตอจี้อยู่ด้านหลังตลอดเลย

ไม่เดินตามได้เหรอไม่ทำตามได้เหรอ
เดี๋ยวโดนเอามีดฟันคอขาดทำไง
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะน่ากลัวมากจริงค่ะ

ก็คือคุณกริตติยากรอนุวัลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
แล้วคุณเบ้นเนี่ยมีแฟนแฟนเนี่ยก็เป็นลูกจ้างนี่แหละค่ะ
คือนายปรีชาพุทธสูงเนินหรือว่าตุลาอายุยี่สิบห้าปี
ที่แรกไปดื่มบ้านนายจ้างก็นั่งกันสี่คนล้อมวงอะ
บอกแล้วว่านายจ้างผู้ชายกับเมียก็นั่งด้วย

ทีนี้สักพักหนึ่งหัวหน้าเมา

แล้วจังหวะนั้นนะคะเมียของหัวหน้า
ระบายความอัดอั้นตันใจให้เบ้นกับตุลาฟัง
ใช่ฮะว่าถูกไอ้หัวหน้าหรือว่านายจ้างเนี่ย

คือเอาง่ายเมียเมาส์ว่าผัวตัวเองทำอะไรกับเธอบ้าง
แล้วถึงขั้นบอกว่าอะไรรู้ไหม
บางทีออกไปซื้อของหน้าหมู่บ้านก็ออกไม่ได้นะ
โดนบังคับให้อยู่แต่อยู่แต่ในหมู่บ้านอยู่แต่ในบ้าน
คือนายจ้างหญิงก็ระบายทั้งหมดให้ลูกจ้างฟัง
ลูกจ้างก็ต้องนั่งรับฟังไปอย่างนั้นนะ
ใช่ค่ะจะหาทางช่วยเหลือนายจ้างหญิงยังไงดีนะ
แล้วระหว่างที่เมียกำลังบ่นเรื่องผัวระบายเรื่องผัวเนี่ยนะ

ได้ยินก็ไม่พอใจว่าทำไมต้องมาพูดแบบนี้ให้ลูกน้องฟัง

หลังจากนั้นฝ่ายผัวที่เป็นนายจ้างเนี่ยนะคะ
ลงไม้ลงมือเลยแล้วก็ไล่เมียออกจากบ้าน
ซึ่งตอนนั้นน่ะนะทางฝั่งนายจ้างผู้หญิงเนี่ยมากอดมากอดเบ้นเอาไว้แล้วอะค่ะ
แล้วผัวก็มากระชากไปตบตีอีก
มีการจะคว้าขวดเบียร์ฟาดด้วยนะ
ซึ่งจังหวะนั้นนะคะทางลูกจ้างคือตุลาเข้ามาช่วย
จนขวดบาดนิ้วนะแล้วทุกคนก็กระเจิงไปหมดเลยคุณผู้ชม

ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเพราะทุกคนก็กลัวไง
หลังจากนั้นคิดว่าเหตุการณ์มันจบแล้ว
ไม่จบค่ะเพราะว่าตอนที่เบนท์จะไปเอามอเตอร์ไซค์
เจอหัวหน้างานเอามีดมามาไล่ฟันไง
ตอนนี้หัวหน้างานอารวาสหมดแล้วนะคุณนะ
หาเมียตัวเองไม่เจอจะทำร้ายร่างกายเมียตัวเองไม่เจอ
เอ้ามาเจอเบ้นลูกจ้างสาวเนี่ย
ก็เลยเอามีดปังตอมาจี้คอเลย
จะลงกับเบ้นนี่แหละแล้วถามไงว่า
แฟนมึงเอาเมียกูไปซ่อนไว้ไหนแล้วก็จี้คอพาเดินไปป้อมยาม
โดนอะไรบ้างนะที่เธอโดนโดนกดลงกับพื้นด้วยนะ
เธอบอกว่าจี้คอไว้ตลอดเวลาแบบนี้แล้วมีช่วงจังหวะหนึ่งนะ
เธอโดนกดลงกับพื้น
นายจ้างชายพวกนี้เอามีดปังตอเนี่ย

ลักษณะเหมือนจะเฉือนจะหั่น
จังหวะนั้นแหละเธอดิ้นหลุดออกมาได้เธอวิ่งหนีทันทีแล้วเธอบาดเจ็บอย่างที่เห็นในภาพ

แล้วเดี๋ยวดูภาพของอาการบาดเจ็บนะ
โอ้โหนี่เห็นไหม เลือดออกที่หลังคอ
แล้วผมที่เป็นกระจุกที่มันหลุดออกมาเพราะว่าแบบโดนปังตอเนี่ยแหละค่ะ
นี่แหละตอนที่จะโดนบั่นในคอเนี่ยนะฮะ

มีดปังตอน่ากลัวมากอะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะนี่อันนี้คือมีดปังตอที่ใช้จี้คอนะ
ถามเธอหน่อยให้ฟังเธอหน่อยฟังคุณเบ้นเล่าค่ะ พี่หนูคิดว่าหนูไม่รอดหนูคิดหนูไม่รอดแน่แล้วทีนี้น่ะมันกดหนูจนสุดๆแล้วหนูก็เลยกรี๊ดครั้งนึงแล้วหนูหนูก็ฟาดแบบฟาดหลังมันเลยแบบว่าหนูก็สู้จับมีดนะแบบ เป็นแบบนี้นะคะหนูก็เลยวิ่งออกมาได้หนูคิดว่าตอนนั้นก็ยังไม่คิดว่ารอดนะคะพี่หนูก็โยน
ทิ้งไปอีกหนูก็กลัวมันแบบมาจับเราจับมามีดอีกอะไรแบบนี้ค่ะคือหนูไม่อภัยแน่นอนค่ะหนูไม่เคย
เราไม่ใช่แบบว่าคนรู้จักสนิทกันแค่ไปกินครั้งแรกทำไมเขากล้าทำร้ายเราแบบนี้
ใช่ปกติก็ชนแก้วคุยเฮฮา

แล้วก็ไปนอนค่ะ คุณผู้ชมคะทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุนะ
ตัวของคุณเบ้นกับตุลาเนี่ยนะ

บอกว่าขอโทษที่เรื่องราวมันบานไปแล้วก็ขอบคุณมากนะที่ช่วยชีวิตเอาไว้
เพราะว่าตอนนั้นหลังจากเกิดเหตุที่บอกว่าถามว่าอ้าวเมียหัวหน้างานหนีไปไหน
ตอนนั้นเมียหัวหน้างานก็ไม่อยากอยู่ด้วยหรอกผัวคลั่งอลวาดแบบนี้ก็เลยหนีไปอยู่บ้านญาติค่ะ
ทีนี้ส่วนตัวของคุณเบ้นเองไปแจ้งความแล้วนะแล้วบอกว่ายังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
ถึงแม้ว่านี่ให้ดูไลน์หัวหน้างานไลน์มาขอโทษแล้วนะ
แต่ว่าทางคุณเบ้นบอกว่าไม่เอาน่ากลัวมากอันตรายมาก
ทีนี้เราได้ฟังฝั่งคุณเบ้นไปแล้วใช่ไหมต้องมาฟังฝั่งหัวหน้างานหน่อย
เพราะว่าตำรวจเนี่ยตามไปเจอที่บ้านพักนี่สภาพเขา
คือเพิ่งตื่นนอนคุณผู้ชมแล้วเจ้าหน้าที่ถามเลย
จำได้ไหมเนี่ยทำอะไรลงไป ฟังเขาตอบค่ะ จำได้ไหม
ครับ เมื่อคืนรู้ไหมว่ารถถึงหน้าป้อมยามรู้ตัวไหมตอนนั้น
ไม่รู้ครับแถวนี้ครับ
คล้ายตัวประกันอย่างนั้นนะพี่
บอกให้แฟนเขาคนนั้นเอาแฟนผมกลับมา
ขอโทษครับเพราะว่ามันเมามันไม่มีสติจริง
วจมาเรียกรู้ตัวไหม อ๋อตำรวจ มามามาอยู่ เมื่อคืน
เมามาก ตำรวจมาด้วยเหรอ?
นี่ไงบอกแล้วเมื่อคืนเมามาก
ตอนนักข่าวไปสัมภาษณ์เพิ่งตื่นก็เมาขี้ตาค่ะ
ยังไม่รู้เรื่องอะไรยังไงเลยจำเหตุการณ์อะไรเมื่อคืนไม่ได้แล้วแต่ก็บอกนะไม่
มีเจตนาจะทำร้ายลูกน้องเอามีดปังตอกดไปหลังคอไม่ได้มี
เจตนาทำร้ายผมหลุดเป็นกระจุกไม่ได้มีเจตนาทำร้าย ใช่ค่ะแล้วเขาบอกด้วยนะว่าผมมารักเมียผมมากนะ จะบั่นคออยู่แล้วฮะ
แต่เมียผมคงไม่อยากอยู่กับผมแล้วแหละแต่เนี่ยผมขอโทษลูกน้องด้วยนะ